ชาวบ้านไปพบรอยเท้าประหลาดกลางทุ่งนาคุณ
และขนาดของรอยเท้าหนึ่งฟุต

กว้างครึ่งฟุต

แต่ละรอยห่างกันเมตรกว่า
เหมือนลักษณะเท้าใหญ่และก้าวยาว

ก้าวแบบนี้ก้าวเดินอย่างนี้ใช่ไหมคะ ใช่ฮะ
ชาวบ้านประหลาดใจมากว่าเป็นรอยเท้าอะไร
และปรากฏว่ามีคนมาบอกว่านี่แหละคือรอยเท้าเปรต

ต้องเอาเลือดสดให้กินนะครับ

วังทรายคำอำเภอวังเหนือที่จังหวัดลำปาง
ไปพบรอยเท้าประหลาดขนาดใหญ่
จำนวนสิบสองรอยอยู่กลางทุ่งนา
แต่ละรอยห่างกันเมตรกว่า

ล่าสุดเมื่อวานนี้เฟซบุ๊กนี้นะครับที่ชื่อว่า
บ่ฮู้กูบ่บอกนะฮะเป็นภาษาเมืองนะฮะ
ได้โพสต์คลิปวีดีโอสี่คลิป
พร้อมกับข้อความอธิบายบอกว่า
รอยเท้านี้เป็นรอยเท้าของเปรตสูงสามสิบสองศอก
ให้ชาวบ้านนำเนื้อสดพร้อมเลือดสดเก้ากอง
แลกกับชีวิตเจ้าอาวาสวัด
แล้วก็มีการกินทั้งเลือดทั้งเนื้อสดต่อหน้าต่อตาชาวบ้าน

ก่อนที่เปรตจะออกจากร่างไปนะครับ
ปรากฏว่าพอคลิปนี้เผยแพร่ออกมา
คนในโลกออนไลน์เข้าไปดูแชร์จำนวนมากเลยนะครับ
ในคลิปเป็นหญิงวัยกลางคน

บอกว่ารอยเท้านี้เป็นรอยเท้าของผีเปรตสูง สามสิบสอง ศอก
ศอกก็เท่ากับสิบหกเมตรนะคุณ
เปรตมาอยู่บริเวณนี้มานานเป็นร้อยปีแล้ว
และบอกว่าเหตุไฟไหม้วิหารเก่าแก่ของวัดทุ่งฮี
ก็เป็นฝีมือของเปรตตนนี้ที่จุดไฟเผาเอง
แล้วก็จะเผาวิหารที่ก่อสร้างใหม่ด้วย ร่างทรงยัง
บอกให้ชาวบ้านนำเนื้อและเลือดสด
มาสังเวยเก้ากองที่ทุ่งนาที่จุดพบรอยเท้า
แล้วจะไว้ชีวิตเจ้าอาวาสนะครับ
ชาวบ้านก็นำเนื้อสดคุณมาเป็นกองแบบนี้นะ
เป็นเนื้อสดแล้วก็เลือดสดมาสังเวย
หญิงคนนี้นะครับก็รีบหยิบเนื้อและเลือดมากัดกิน

และเมื่อได้สติเธอก็มีอาการเหมือนคนตกใจ
ตกใจทำไมเสื้อผ้าฉันเต็มไปด้วยเลือดแบบนี้
ชาวบ้านก็พาไปช่วยกันล้างออก